ช่วงนี้เราก็ยังคงรายงานต่อเนื่องนะครับ
กับ กราดยิงที่หนองบัวลำพูแต่ว่าจะมีการนำเสนอในหลากหลายแง่มุมบ้างนะฮะ ค่ะ ครับ
ซึ่งแง่มุมที่สำคัญสำหรับวันนี้คือ
การรวบรวมขวัญกำลังใจ

สู่ครอบครัวผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองค์คมนตรีและคณะองค์คมนตรี

และเป็นผู้แทนพระองค์ไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บ
จากเหตุกราดยิงที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
และผู้ได้รับบาดเจ็บ ผู้เสียชีวิตทุกราย
ไว้อยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ทั้งหมด
ขณะที่ เฟซบุ๊ก ของวาสนานาน่วมผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหาร

ในหลวงและพระราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดหนองบัวลำพูในวันนี้

และให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิต
จากเหตุกราดยิงที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของอบตอุทัยสวรรค์
อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูครับ